ที่เห็นอยู่เนี่ยเมื่อคู่เนี่ยที่อีสานใช่ไหมอีกจังหวัดหนึ่งอุดรธานี
เขาก็มีชาวบ้านถ่ายภาพติดเอาไว้ได้ บอกว่าเฮ้ยนี่มันมนุษย์ต่างดาวหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ยอีหยังนี่
มันกระจายออกแล้วนั่น มันไม่ใช่ฝนเทียมเด้อมันเป็น
เฮ้ย
อิหยังแม่

มึงแล้วมันสิลอยมาหาดาวดวงนี้บ่

ไม่ใช่ ไม่มีก้อนเมฆเด้อ ตาดีดาวแล้ว

แต่เท่าที่ดูเนี่ยชาวบ้านเขาก็ฮือฮาเนอะ
ฟังจากในคลิปเนี่ยมันจะพุ่งชนดาวไหม

แต่ข่าวเมื่อสักครู่ลักษณะคล้ายกันแต่เกิด ขึ้น ค่ะ

คล้ายไหมคุณว่าภาพเมื่อกี้สอง

แล้วเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นในช่วงพบค่ำ
เกือบจะมืดเวลาสักหกโมงเย็นใกล้หนึ่งทุ่ม

วันเดียวกัน เวลาใกล้กัน เออ
นั่นไงจุดที่เจอคือยังไง
จุดที่ชาวบ้านคนนี้กลุ่มเนี้ย
ที่อุดรเขาถ่ายก็คือที่บริเวณไร่มันสัมปะหลัง
ตอนนั้นบอกว่ากำลังยืนรดน้ำต้นไม้อยู่
เงยหน้าไปมองท้องฟ้าแล้วเจอลักษณะแบบนั้นก็เลยถ่ายเก็บเอาไว้
เอ๊ะแล้วอยู่ๆแสงมันก็ค่อยๆหายวับไป
นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปสอบถามคนถ่ายคลิปเลยนะ
งั้นช่วยเล่าให้ฟังหน่อยวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
กำลังถ่ายน่ะ มัน มันพ่นพ่นแสง ระยะสายตา
พ่นแสงประมาณนี้ละจ้ะเป็นไอเป็นไอแสง
หรือดวงดาวนี่ล่ะเกิดตกใจเนาะ
มันจะอยู่แนวจั่งซี้เลย โอ้

คือเขาบอกว่ามันไม่ได้เหมือนพุ่งตกลงมา
มันเหมือนเป็นแนวตรงอะวิ่งแนวขวางไป
เห็นไหมเพราะว่าในคลิปเมื่อกี้ที่ยะโสธรเขาบอกว่ามันไม่ได้เหมือนพุ่งลงดิน
แต่มันเหมือนหายวับรับท้องฟ้าไป

อย่างที่ผมบอกไปที่น้องใบตองเล่าเนี่ยยะโสธร
แล้วเขาบอกว่าที่บึงกาลสุรินหนองคายศรีสะเกดสกล

ก็มีคนเห็นหลายจังหวัดแล้วนะ
ทางฝั่งอีสานนะ เนี่ย หรอ
บึงกาฬสุรินทร์หนองคายศรีสะเกษสกลนคร

ต้องไปถามคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชัน

แล้วเราก็โทรไปคุยกับพี่พีชพี่พีชบอกทีดิเห็นคลิปนี้แล้วใช่ไหม
พี่พีชบอกเห็นเห็นแล้วแต่สิ่งที่เห็นอยู่เนี่ยในมุมมองของพี่พีชนะ
มันคือปรากฏการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้าซึ่งอธิบายไม่ได้
ซึ่งปรากฏเห็นบนท้องฟ้าแต่ระบุที่มาไม่ได้

ที่มันเกิดขึ้นบนท้องฟ้า
แต่ยังไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันคืออะไรเท่านั้นเอง

แปลว่ามันคือปรากฏการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้า

เราอาจจะยังไม่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องนั้น
ก็คือเป็นวัตถุที่บินได้บนท้องฟ้า
แต่ยังไม่สามารถระบุที่มาได้ถูกไหม

ก็คือเป็นวัตถุที่ บิน ได้เหนือ ท้องฟ้าอ่า แต่ถ้ายู เอ พี คือเป็นปราก แต่ ไม่สามารถอธิบายได้อารมณ์ประมาณนั้น
ข่าวสารต่างๆนู่นเลยเมืองจีน อ้าวเขาว่ากันว่า ทำไมอะ
มีข้อมูลมาจากสมาคมดาราศาสตร์ไทย
ซึ่งมันน่าจะเป็นชิ้นส่วนของยานบางส่วนที่หลุดออกมาในชั้นบรรยากาศของโลก
มันทำให้เกิดการเผาไหม้แล้วมองเห็นเป็นลักษณะเหมือน
ควันที่พ่นออกมาจากส่วนท้ายของชิ้นส่วนยานอย่างที่เห็น เออแต่ช่วงนี้ต้องบอกว่าจีนเขาเทคโนโลยีไปไกลนะ เขามี่ การยิงจลงยิงจรวดยิงดาวเทียมืขึ้นไปอยู่บนวงโคจรของโลกอะ ที่ไปอ่ ยู่ข้างบนเลยเป็นการ ใช อมใช
เฮ่ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
จะชี้แจงได้แล้วว่าจริงๆแล้วน่าจะเป็นแสงประหลาดที่เป็นจรวดลองมาร์ชสิบเอ็ดของจีน น่าจะเป็นแบบนั้นนะแต่เราก็ยังไม่ได้ฟันธงอะไรลงไปนะแต่ก็เอาข้อมูลหลายๆด้านเอามาประกอบกับข่าวนี้
เพื่อใช้ในการที่คุณผู้ชมจะเสพข่าวแล้วตัดสินใจว่ามันคืออะไร ใช่เพราะว่ามันมีหลากหลายความเชื่อที่เกิดขึ้นมาก
ก็มีทั้งข้อมูลที่เป็นแฟคข้อเท็จจริง
แล้วก็เป็นข้อมูลทางความเชื่อด้วย
ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมกันดู

ก็เป็นความเชื่อแหละอย่างที่บอกมีหลากหลายความเชื่อที่แตกต่างกันออกไปเนาะ